คือช่วงนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลมันเลื่อน

เพราะหลายคนก็กักตัวอยู่บ้านไม่ออกไปไหน

เลื่อนการออกรางวัลออกไปใช่ไหมคะ
แต่ว่าที่นี่คุณผู้ชมไม่ต้องออกไปนะ
เดี๋ยวพาไปดูเลยเพราะว่ามันเกิดเรื่องฮือฮาขึ้น
เพราะพบกับต้นตะเคียนที่รูปร่างแปลกประหลาด
ไปเลยนี่วัดดอยแท่นพระหลวงนะคะ
อยู่ที่ตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่

ที่นี่เนี่ยตอนนี้มีคนทยอยนะ
ทยอยเดินทางมาดูกันนะครับเพราะว่า มีชาวบ้านเขานำซากไม้ตะเคียน
รูปร่างแปลกตาแบบนี้มันมีกิ่งงอกออกมาเก้ากิ่งค่ะ
ปกติเราเคยเห็นตะเคียนเนี่ยมันจะเป็นท่อนนะ

แต่เนี่ยเป็นตะเคียนที่มีกิ่งเก้ากิ่ง
แล้วเป็นซากตะเคียนที่รอดจากไฟป่า

ใช่ค่ะก็ชาวบ้านนำมาวางไว้บริเวณสารตะเคียนทองเนี่ยภายในวัดแห่งนี้เนี่ยนะคะ
ก็เลย ทำให้ ผู้ที่มา เห็นแล้วก็โอ๊ะตกอกตกใจเหมือนกันเนาะนี่นี่ตัว นี้เป็นเลขแปดบ่ชัดอะ
เราไม่ค่อยเคยเห็นรูปร่างตะเคียนที่มันแปลกประหลาดแบบนี้
แล้วคือมันมีกิ่งออกมารอบทิศทางเลย
ชาวบ้านก็เลยอ่าไหนมาเจอแล้วนะก็ขอซะหน่อยก็แล้วกัน
อธิษฐานขอพรขอโชคขอลาบขอให้พ้นภัยวิกฤตโควิด๑๙
ขอให้ไวรัสโควิดมันหายไปมันออกไปจากเมืองไทยของเราสักที

คุณค่ะคือจริงแล้วช่วงนี้กระแสไวรัสโควิดสิบเก้าเนี่ยมัน
มันค่อนข้างจะ คือยังควบคุมสถานการณ์มากไม่ได้
เพราะฉะนั้นนะอย่าเพิ่งออกจากบ้าน
เดินไปเลยอย่าเพิ่งออกจากบ้านไปเลย

แต่ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่ารูปร่างของเจ้าแม่ตะเคียนเก้ากิ่งเนี่ย
มันคล้ายกับตัวไวรัสโควิด สิบเก้า

ยังไงก็อยากให้ไวรัสมันหายไปก็แล้วกัน
ถึงจะเหมือนไม่เหมือนอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะคะ

อ่า ถ้าเกิดว่าตะเคียนต้นนี้มีเจ้าแม่
ก็เป็นเจ้าแม่โควิด
แต่ว่าจริงแล้วมันก็อาจจะเป็นแค่ความบังเอิญความคล้ายอะไรแบบนี้
อย่างที่บอกแหละช่วงนี้สถานการณ์ก็ยังออกจากบ้าน
ไม่อยากให้คุณผู้ชมออกจากบ้านเพื่อไปดูกับตาดูตลอดข่าวเอาแล้วกัน
ก็ได้เห็นเหมือนกันเราก็นำเรื่องราวดีมาฝากคุณผู้ชมแบบนี้แหละ

ไปถูตะคงถูตะเคียนเสร็จปั๊บมาล้างมือซะหน่อย